โอ้โหวันนี้มวยเราดุเหลือเกินครับ ตีเล็กเพชรสี่หมื่นครับ
เป็นฝ่ายเอาชนะเทคนิเกิ้ลน็อกเอาท์ไปยกที่สามด้วยเวลาหนึ่งนาที
เก้า วินาทีครับ อะก็หมดทางสู้ไปนะครับ
กรรมการจับเกรงว่าจะเป็นอันตรายนะครับส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสด
พระเอกตู้ไทยรัฐมาแล้ว แสนธนงต่อศิลาชัยนะครับโอ้โหเก๋าเหลือเกินเตะขาต่อยหมัด
วันนี้เจอรุ่นน้องพี่ ยาวยาวต้นต้นถ้ากดไม่ร่วงไปปลาย
นี่ก็ตัวใครตัวมันนะเอ้าติดตามวิทยาครับ
ฝ่ายแดง มวยฟอร์มดีแสบซ่า เตะขาระเบิดหมัด
เขาคือแสนธนงต่อศิลาชัย ลุยแหลกกับฝ่ายน้ำเงิน
ขุนศึกม้าพยศ ลูกเตะถีบยอดหน้า
เขาคือขนองศึกกกัมปนาท
วยรองคู่เอกของเรานะครับ ฝ่ายแดงแสนธนงต่อศิลาชัย
ชื่อวิเชษเสงปะโคนอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา ชกมาแล้ว เก้าสิบแปด ครั้ง ชนะ หกสิบหก ครั้ง แพ้ สามสิบสอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนหนึ่งพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินขนองศึกกกรรมนาศชื่อกิติทัศน์ศรีจันศรีอายุ สิบหก ปี
เป็นชาวจังหวัดปราจีนบุรี ชกมาแล้ว สี่สิบหก ครั้ง ชนะ สามสิบ ครั้ง แพ้ สิบห้า ครั้ง และเสมอ หนึ่ง ครั้ง
โอ้โหมวยคู่นี้ มุมแดงนี่ประสบการณ์เหลือล้นเลยนะ แต่ว่าวันนี้เสียเปรียบพิกัดนะครับ ครับ
ปกติต่อยร้อยแปด ร้อยสิบ วันนี้ต่อยร้อยสิบเจ็ดเลยนะครับ
ส่วนน้ำเงินนี่มายาวใหญ่เลยครับ นักมวยดาวรุ่งของกกรรมนาศครับ
ฝ่ายแดงนี่อายุมากกว่าฝ่ายน้ำเงินหนึ่งรอบครับสิบสองปี เต็ม ๆสิบสอง โอ้ โห
แซวเล่นนะฮะ มุมแดงก็มีพี่เม็ดพริกศิลาชัยครับ อดีตแชมป์ลุมพินี
เจ้าของค่ายนะครับตอนนี้ค่ายไม่ได้อยู่ในกองบินหนึ่งแล้วนะครับ
ย้ายมาฝั่งตรงข้ามอยู่ที่บ้านแกเองเลยครับถอดมงคลให้กับแสนธนงครับ
มวยเอกประจำค่ายเลยครับแสนธนง น้ำเงินก็มีพี่กัมปนาทชูสุวรรณนะครับ
ประธานมวยไทยเมืองแปดริ้วครับอดีตนักมวยด้วย ถอดมงคลให้กับขนองศึกวันนี้มาแทน
แต่มาแทนแบบมีคุณภาพนะ อ่า ช่วงนี้ กกรรมนาถนี่ขาขึ้นนะครับชนะเป็นรวดเลยนะครับ
ขาขึ้นจริงๆนะ ฟอร์มฟอร์มนี่ขึ้น ต้องบอกว่าผลงานนักมวยในสังกัดที่ฟอร์มนี่ขึ้นหม้อเลยนะพี่นะ
ส่วนกรรมการทำหน้าที่บนเวทีครับ อาจารย์ชุมพลอินทยศครับ
ส่วนเอกชุมพรกับวิชัยศรีอาจารย์บี้ก็ขาขึ้นเหมือนกัน
ขึ้นมาไก่หน้าผากเอ้ายกที่หนึ่งครับ
อ้าวเดี๋ยวคุณอธิวัฒน์ต้องถามชัยไทยรัฐนะ
ไอ้ขาขึ้นไม่ใช่ขาขึ้นชี้ฟ้านะ ไม่ใช่นะ

คู่นี้จริงแล้วไอ้เจ้า แสนธนงเนี่ย น้ำเงินนะ

แต่บังเอิญว่าต้นสังกัดของฤทธิชัยเนี่ย

มวยมันต้องให้เขาเคลียร์กันให้จบเรียบร้อยก่อน

ต้องตามไอ้เจ้าไอ้ขนองศึกมาแทน
กางเกงสีแดงไฟล์นี้เลขสวยเลยนะท่านผู้ชมครับ
ไฟล์ชกมาไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่เก้าสิบเก้าแล้วอายุยี่สิบ
น้ำเงินอายุสิบหกครับขนองศึกกกรรมนาศจากประจินบุรี
รูปร่างช่วงชกนี่สวยงามเลยน้ำเงินเป็นมวยมาแทนนะครับรุ่นน้อง
แต่มีการฟิตซ้อมนะได้เวทได้น้ำหนักก็เห็นรูปร่างเนี่ย
หลายท่านอาจจะอุ้ยมันต่อยกันได้ยังไง อ่า แต่แดงก็ต้องแหวกเวทเลย
เพิ่มขึ้นไปนะเป็นปัญหาหรือเปล่าใหญ่อย่างเธอไม่เคยเจอ
เจอแล้วปัญหาจะเกิดหรือไม่นะครับคุณผู้ชม หรือใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้ว
ก็เรียกว่าแดงนี่รุ่นพี่นะว่าอย่างนั้นเถอะ การผ่านมวยต่างๆนี่ได้เปรียบ

แต่ว่าน้ำเงินในรุ่นน้องได้ใหญ่

สะทกสถานสะเทือนออกแต่ละแข้ง
ตีนแบบนี้ที่เป็นตีนที่รุ่นพี่ไม่ค่อยชอบ

น้ำเงินกระพริบตานิดเดียวนี่โดนเลยนะ

มันต้องใหญ่นะเอาใหญ่เข้าสู้

แต่ว่าแข้งซ้ายยังสาดนะ

ถ้าเกิดอันสามไปก็หันซ้ายหันขวาก็ไม่เจอใครแล้ว

แดงยังเยอะเพื่อนยกหนึ่งยกสองยกสามเนี่ย

สาดมันเตะแล้วมันไม่กลัวเลยดูดิ
ดูดูอัพพะคัทอัพพะคัท
ทางขวาโดยเฉพาะเลยนะครับแต่วันนี้จะเก็บได้หรือเปล่า
มันเจาะยางแบบนี้นี่ นี่ไง

ถ้าแดงขวาหล่นมาก็ขึ้นก้านคอเหมือนกันนะ
ต้องแลกเลยนะแสนนรงค์เนี่ย
มีนะมีศอกซ้ายคอยสวนตลอดและแข้งซ้ายคอยสาดนะครับ

น้ำหนักเป็นของฝ่ายคนนองศึกนะครับคุณผู้ชม

แม่เจาะยางไอ้ลูกเจาะยางนี่อันตรายนะครับ
ดูน่ากลัวสะท้านไปถึงคุณกรรมนาศชูสุวรรณที่มุมนู่นน่ะ มีสะดุ้งเลย
อย่างที่ผมบอกข้อมูลแล้วครับว่ามันมาแทน

มาแทนแบบมี การเตรียมตัวหมดยก ที่หนึ่ง หมด ยกหมดยกอะ
มวยรองคู่เอกของเรานะครับผ่านมายกยกแรกครับ โอ้ ครับ
แสนอนงนี่มวยรุ่นพี่ครับ ขยับเข้าหาคู่เลยเนี่ย
เตะขาเจาะยางไป ขนองศึกโดนไปสะดุ้งเลย
นี่โอ้โหโดนเข้าไปเลย ขาเป๋เลยครับ
มวยรุ่นพี่อายุอนามเยอะก็ต้องขู่รุ่นน้องก่อนครับ

ต้องถือว่าอยู่ในแดนอันตรายของคนนองศึก
เพราะแสงธนงนี่หนักเหลือเกินนะพี่ชัย
หมัดทั้งเตะขาต่อยหมัดนี่น่ากลัวครับ
เชื่อพี่ไอ้น้องชิงเดินก่อนครับ
ถ้าไปถอยตั้งรับปูเลงปูเลงนี่เรียบร้อยนะครับ

แฟนมวยทางบ้านดูไปแล้วจิกขาตัวเองไปด้วยมันลุ้นนะพี่ชัยนะ ยิ่งกลัวกับยิ่ง
อายุยิ่งเพิ่มความดุนี่มันไม่ได้ลดลงเลยดูดิเนี่ย ลำตัวมีเจาะล่างมีโดนตรงไหนมีสะดุ้ง ถ้ากระนองศึกออกตีนซ้ายได้แบบนี้สนุกกว่าเยอะเลย แต่ว่า

มีแตกแล้วด้วยดีแดง ที่มุม คิ้วขวา แสนธนงขยับ ขยับสมกับเป็นมวยรุ่นพี่
คู่รุ่นน้องตลอดพยายามเล่นเป้าใหญ่เจอหมัดเจอศอกเจอสวน
เป็นประตูได้เหมือนกัน โป้งเดียวขึ้นก้านคอได้นะ
ขวาตายซ้ายตกหรือเปล่านี่แหละครับแข้งซ้ายเตะ
ออกตีนซ้ายได้แบบนี้น่ารักเลยนี่ไงตีนซ้ายมาอีกแล้ว
ถ้ามากยกยืดเยอะมากยกก็ไม่สวยนะ ยืดเยอะยืดเยอะไปเป็นยังไง
ความสดความสด ตอนนี้ยังเป็นฝ่ายเดินขยับเดิน
แต่หัวใจใช้ได้นะ ยึกยักมาขยับเข้ามา เน้นแข้งเน้นแข้ง
ยังไม่สะทกสถานยังไม่สะเทือนเล่นเป่าใหญ่ลำตัวอย่างเดียวครับแสนธนง
น้ำเงินนี่รอบวกศอกคืนเลยนะครับจังหวะถลำเข้ามาเพราะช่วงสั้นกว่า
จิ้มลำตัวอีกแล้วบวกด้วยศอกขยับถีบขวายันเอาไว้
รอออกตีนซ้ายอยู่นะครับน้ำเงินนี่ไงตีนตีนซ้าย
ใส่ยัดใส่กระสอบเลยแหละถ้าไม่กลัวไม่ตกใจแล้วก็เหนื่อยแล้วครับแดง
แสนธนงเดินเข้าไปโดนตีนซ้ายแล้ว

มีดิ นี่ไง เล่นเล่นเป้าใหญ่ เล่นเป้าใหญ่ แข้งซ้ายเริ่มสาด
เจาะยาง แม่แต่โดนแล้วมันมีสะดุ้งเล็กน้อย
ถึงปานกลางเลยนะเนี่ยจิ้มใบหน้าเพลินๆเดี๋ยวหันล่างอีกแล้ว
ถือว่าสู้ได้ดีนะสู้ดีศึก คิ้วขวาแตกด้วยดิแดง
การผ่านมวยก็ โดนโดนหมัดตรงหมัด ตรงเป๊ะเมาเมาลงไม่ลงลงไม่ลงเฮ้ย ลงหรือเปล่า ไปหรือไม่ลงไม่ลงยังยืนหยัดอยู่ได้นี่ไง โอ้ ลนดิอย่าง นี้อย่างนี้ยืนยากแล้ว
ยังสู้ได้ยืนหยัดอยู่ได้ ยังไง ถ้าโดนหมัดงัดต้องระวัง
โอ้จิ้มเจ็บเลยครับ

หัวจิตหัวใจเกินร้อยเหมือนกัมปนาทชูสุวรรณอยู่แล้วลูกเนี้ย
จิ้มหมัดขวาออกตีนซ้ายออกตีนซ้ายน้ำซ้ายไปนั่นไง

ยังมีเสียวยังมีเสียวลงไม่ลง
ไม่ลงแม่แต่ว่ามันสู้ดีเหลือเกินนะ หัวใจหัวใจร้อย
โอ้โหโดนเหมือนทำท่าจะเน่าจะเน่าฟื้นมาอีกแล้ว
ขยับขยับซ้ายไหม แสนธนงในช่วงปลายยก
ใครดีใครดีใครอยู่อ้าวอ้าว โดนโดนกันคอ
ดึงไม่พ้น ไปคางไปคาง ดึงไม่พ้นเอาแล้วยังไง
ล็อกถล่มไหม จะมีอะไรเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้
มีเสียว มีเสียว เอาว่ายังไง ชั้นเลยอะ
เขียว นี่คือยอดมวยไทยรัฐ
ดูขยับปลายยกใกล้จบใกล้หมดงัดศอก
ดูครับเจียนอยู่เจียนไปนะว่าอย่างนั้นเถอะ
ใครดีใครอยู่อะหมดยกที่สาม
ครับมวยรองคู่เอกเรานะครับผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สองครับ
โอ้โหทางด้านแสนนงนี่ไม่ยอมปล่อยโอกาสเลยเดินเข้าหาครับ

คิ้วซ้ายคิ้วขวาแตกแล้วนะครับแสงอนง
วด หัวแข้งซ้ายโต้ครับ
แสนนงก็ต่อยเขา โอ้โหโดนสวนครับสวนหมัดครับเต็มหน้าเหมือนกันครับ
โดนไปเยอะนะครับเจ็บเหมือนกันนะครับขนองศึกแต่ไอเด็กคนนี้มันสู้เหลือเกินนะ พี่ชัยนะครับ
โอ้โห นี่เลยต่อยหมัดแรกเลย ไม่ไม่กลัวเลยเออครับ
โอ้สนุกครับมวยคู่นี้ครับดูไปลุ้นไปครับ
แสนนงก็โดนรับอาวุธเยอะนะครับ
แสนธนงเนี่ยเมื่อก่อนมาไทยรัฐน็อกประจำ

ก็เริ่มล้าลงไปหน่อยแล้วครับ
อ่าโอ้โหมวยคู่นี้มันจริงเลยนะครับ
ลุ้นกันไปครับว่า จะร่วงหรือไม่ร่วงหรือว่าคนทำจะร่วงเองนะพี่ชัยนะ

ยิ่งกลัวกับยิ่งเจ็บครับขนองศึก

กล้าแลกกล้าออกอาวุธครับ

สำหรับมวยคู่นี้ขอสามคำครับ
พี่ป่าพี่บุ๋มด้วยครับมวยคู่นี้ผมขอสามคำ

สามคำนี่รออัดฉีดเลยนะพี่ป่าน้ำเงิน

ให้กับแสนธนงต่อศิลาชัยมุมแดงเลย
ความวุ่นวายทำท่าจะเกิดขึ้นครับ

ยังต้องลุ้นเสียวกันต่อครับบนเวที
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับคู่นี้

น้ำกางเกงสีแดงนี่โดนปลายคางเข้าไป
มีสะดุ้งเล็กน้อยมีก้นเตี้ย

นงต้องพยายามลงเอว
ล็อกลัดฟัดไปเรื่อยเดินไม่เดินครับ

ติดในใช้ความใจให้เป็นประโยชน์

ยังตีไม่ได้ครับตั้งรับเอาละครับตรงนี้ต้อง
เปิดเกมใส่เกียร์ห้าป้าด้วยเข่าแล้วครับ

พยายามเล่นเป้าใหญ่ลำตัว มีแข้งซ้ายมาอ้าวมาโอ้โหแต่ละแข้งเห็นไหมสะเทือนสะทกสะท้าน อย่างนี้สนุกแล้วครับเกมมาถึงหวาดเสียวทั้งคู่
มีเสียวทั้งคู่ มีดักมีแทง มาดูดูครับอ้าวลงเอวลงเอวดิ้นมาพยายามดิ้นหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุด

มันต้องชกทรงนี้อยู่แล้วนะครับ

น้ำเงินรอโต้
มีปัญหาที่คิ้วขวาต้องดูนิดนึง ยกนี้เดินช้าไปนิดนึงด้วย
แผลแตกปัญหาเกิดขึ้น ทางด้านหมอต้องดู
เลือดไม่ไหลก็จริง ชก ได้หมอบอกยังห่างไกล ชกได้ชกได้ แม่หมอ
แค่นี้ยังอีกไกลหัวใจอะยังอีกเยอะเลย ต้องเดิน ความเสียวกันต่อ
ต้องเดินจ่อล่างแม่ลืมจ่อล่างไปแล้วแดง
แต่น้ำเงินมันโต้มาน่ารักมากเลยนะโอ้โหดูดิโอ้โห ดูลูก นี้ทะลุหลังเลย มา เอาละ
ทำท่าจะเกาะติดคิดตังค์นะครับคุณผู้ชม ความใหญ่จะเป็นอุปสรรคหรือเปล่า
ซ้ายคอยแทง งัด งัดศอก วงใน พยายามพลิก ลำตัว
มาขยับเดินทีมงานสั่งเดินแทงด้วยซ้าย
แม่จังหวะ วางแข้งซ้ายขึ้นแข้งขึ้นเข่าเข้าไปนี่แดง
กั้นลำบากเลยครับได้ช่วงด้วยน้ำเงิน
โต้ออกมาแต่ละทีเสียงเฮนี่ดังเลย
ต้องเดินบวกอย่างเดียวครับมีวิธีเดียวเลยครับแดง
ลืมลูกเจาะยางไปแล้วตอนนี้ต้องมาฮึดแล้ว

ลงเอวลงเอวหลุดไม่หลุด

เอาละครับอย่างนี้สนุกแน่นอนครับโอ้โหมีเสียวทุกวินาทีครับคุณผู้ชม
แม่ถ้าน้ำเงินชนะนี่คุณกรรมนาศน่าจะดีใจที่สุดเลยอ้าวมีชุด
อ้าวอ้าวอ้าวอ้าวไปเลย แม่ มันแตกค้ำก่อนด้วยไง
แล้วโดนเข้าไปชุดใหญ่ๆเลย นับแปดก่อนเลย แม่ชนะได้นี่
โอ้โหดังเลยครับหมดยก
รองคู่เอกของเรานะครับผ่านไปแล้วครับสามยกโอ้โห
แสนธนงเนี่ยเดินเข้าหาครับ ต่อยหมัดโดนทางด้านขนองศึกสับศอก
นี่หวดแข้งซ้ายเข้าลำตัว มวยรุ่นพี่เนี่ยขู่รุ่นน้องไม่กลัวครับ
โดนรุ่นน้องนี่ตามกระทุ้งเข่า โดนลงมาให้กรรมการนับแปดแล้วนะครับ
ในยกที่สาม พอดีระฆังหมดยกก่อน เออโอ้โห
บอกแล้วต้นถ้าแสนธนงกดไม่ร่วงไปปลายตัวใครตัวมัน
แม่เด็กคนนี้อายุสิบหกปีมาแทนแต่คุณภาพนี่ครับแก้วเลยนะพี่ชัยนะ
ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกครับสูงยาว หนุ่มแน่นครับเออ
เอาอย่าเพิ่งด่วนสรุปครับยังไม่จบนะครับสงครามยังไม่จบ
ยกที่สี่ว่ากันต่อไม่ทราบว่ามีอาชีพมุมแดงหรือเปล่าครับ
ใส่กันต่อครับยกที่สี่สถานการณ์ของแดงในยกที่สามครับ
โดนกระทุ้งในเข้าไปหายใจแทบไม่ทัน ชุมพลอินทยศนี่นับแปดเลยนะครับ
นี่ยกสี่ ใส่เกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้านี่เดิน
อ้าวอ้าวอ้าวอ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ยังต้อง เสียวกันต่อครับคุณผู้ชม ต้องเกาะในไว้ก่อนเลยนะน้ำเงินนะ
โอ้แต่มันสู้ดีเหลือเกินนะไอ้เจ้าขนองศึกวันนี้อาศัยความใจให้เป็นประโยชน์
แสนธนงนี่เปิดก๊อกสามมาแล้วไม่ใช่ก๊อกสองแล้วนี่ก๊อกสามแล้ว
แต่ละปึกแต่ละอึก ออกอาการเลยนะครับไอ้เจ้าแสนธนงพลิกเหลี่ยมหักลงไม่ลงตัวใหญ่
เสียหลัก ยังเฮกันอยู่นะ ยังเป็นไปได้นะ ยังต้อง แล้วมวยหมัดนี่แหม่
ถึงจะหมดสี่ยกแล้วก็ยังอันตรายอยู่ น้ำเงินอย่าไปหยุดนะ นี่ไงอะ ลุ้น
ลุ้นเสียวกันต่อ นี่ไม่ชกเหมือนยกสามซะแล้ว
วัวเล็กรุ่นพี่แสนธนง เหลือเกินขนองศึก พลาดนิดเดียวไปเลยนะ
หัวใจนี่ใช้ได้นี่ไงนี่ไง ยืนหยัดอยู่ได้
เพราะความใหญ่หรือเปล่าวงในถ้าขึ้นใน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
น้ำเงินนี่ มันเดาใจยากจริงเลย
คนคนลุ้นเนี่ยลุ้นทั้งคู่หัวใจจะวายตายทั้ง

มาตอนนี้มัน โอ้โห มันหมดก๊อกสามไปทั้งคู่แล้วนะเนี่ย
โดนเยอะนะมันยืนหยัดอยู่ได้นะ นี่ขนองศึก โต้ไม่ทันแล้ว
แสนอนงเริ่มโต้ไม่ทันแล้ว นี่แหละครับว่ายอดมวยไทยรัฐนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
โอ้โห
แสนนงนี่เหนื่อยเลยแล้วมี บาดแผลแตกค้ำ ใช่ อันนี้ก็ต้อง เห็นใจน่า เห็นใจน่า เห็นใจ
แบกเวทด้วยนะ แบกเวทขึ้นมาด้วย

ยืนหยัดอยู่ได้ปลายยกเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อในสามนาทีสุดท้ายนะนะ
ใกล้จบใกล้หมดยกสี่แล้ว ปลายยกแล้ว
มาว่ากันต่อในยกสุดท้ายแล้วกันพักสักครู่
รองคู่เอกของเรานะครับผ่านไปแล้วครับสี่ยก
ทางด้านแสนลงพยายามเดินเข้าหาต่อยหมัด โดยขนองศึกนี่ รอจังหวะครับ
โอ้โหนี่โดนหมัดเข้าไปครับขนองศึกหน้าสะบัดเหมือนกัน
นี่ขนองศึกก็มากระทุ้งเข่าคืน โอ้โหน้ำกระจายเลยครับโดนหมัด
ครับ แสนทนงนี่ก็พยายามนะครับ พยายามต่อยหมัด
แต่พลังหมัดก็เริ่มไม่แรงแล้ว ครับ ว่ากันตามตรงแสน ธนงต่อยกับใครเนี่ย
ไม่เคยได้เปรียบ แต่ผมว่าวันนี้ที่เขาเจอคงจะใหญ่สุดในชีวิตแล้วนะ ครับ
เนี่ยเจอตัวใหญ่ร้อยสิบหกเลยเวท
มีอัดฉีดมุมแดงนะครับแม่หมอฉีดยาเข็มใหญ่เลย
ถึงสองแสนแล้วยังอะพี่ปะ ถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะนะ
หนึ่งแสนบาทนะ เออเอาไปสิบกำปั้นก่อน
ถ้าสามารถพลิกกลับมาได้นะ มาเสียวกันต่อในสามนาทีสุดท้ายครับคุณผู้ชม
ต้นน้ำนี่น่ากลัวเลยแสนธนง ไปเจอความใหญ่ครับ
ปกติเวทตัวเองนี่ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสอง สิบสามวันนี้ขึ้นมาสิบหก
เจอกับรุ่นน้องตัวใหญ่ แล้วมาแทนแบบมีคุณภาพด้วย
เตะซ้ายเข้าไปนี่เถิดเทิงเลย เจ็บมวยขวาโดยเฉพาะเลยแหละครับ

ต้องมีฮึดเรื่อยๆนะเนี่ยฮึดเข้าไปใน
อีกแสนนึงค่าตัวเท่าไหร่ไม่รู้อะต้องพยายามนะ
ถ้าพลิกขึ้นมาก็อีกแสนหนึ่งเต็มๆเลย อยากได้เงินแสนต้องพยายามหน่อยอืม
อย่างเธอไม่เคยเจอนี่คือใหญ่สุดๆของแสนธนงตั้งแต่ชกมวยมานะ อืม
ไฟล์นี้สวยด้วยนะเป็นไฟล์ที่เก้าสิบเก้า
ก็อย่างที่ผมบอกข้อมูลนะครับว่าเดิมจะต่อยกับฤทธิชัยนะ อืม
ด้านต้นสังกัดเขาแบบว่ามีปัญหานะคุณทงชัยก็เลยต้องตัดเคลียร์ออกไป
ไปเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนไม่งั้นจัดไม่ได้นะครับ
ต้องเอาไอ้เจ้าขนองศึกมาแทน

ตอนนี้ความใหญ่อาจจะทำให้ไม่สะเทือน

สตีนซ้ายที่ออกไปนี่น่ากลัวมากเลยนะน้ำเงินนะ

ปกติน้ำเงินนี่เขาก็ซ้อมรอรายการอยู่แล้วนะ อืม
พอจังหวะได้มาเข้าล็อกมาเลย
ร่างกายดีร่างกายดีมากเลย
น้ำเงินแล้วชนะด้วยแล้วมวยแทนด้วยน่ารักเลย
อนาคตมันสวยแล้ว เพราะทุกอย่าง
ในเวทีนี่สถานการณ์ตอนนี้ก็สงบหมดสงบหมด
โอ้โหสองยกครึ่งนี่น่ากลัวเลยแดง
เสียวทุกวินาทีนะนะ

นั่นก็ยังหมัดออกตลอดเสียวตลอด

สองคู่ที่ผ่านมาครับสำราญศักดิ์

นี่เป็นยกสุดท้ายรองคู่เอกนะครับ
แสนธนงต่อศิลาชัยแดง
ขนองศึกกกัมปนาศน้ำเงิน

กรุ๊ปคู่นี้ก็ดูแล้วก็น่าสนุกเหมือนกัน

ปลายยกครับยี่สิบวินาที

ต้นดูเหมือนไม่น่าจะเอาอยู่ด้วยซ้ำนะ
ก็ยืนอยู่ได้ครับใช้ความใหญ่ความสด
แล้วก็หมดยกสุดท้าย
นี่แหละครับต้องขอบคุณไปถึงหัวหน้าคณะทางต่อศิลาชัยนะ
ที่ว่าให้ทางด้านโปรโมเตอร์เขาได้ทำงานแบบสบายๆ
แล้วทางฝ่ายกกรรมนาศ
อาจจะครั้งต่อไปคุณไปเจอเขาใหญ่บ้าง

นี่ถึงบอกว่าการสร้างมวยแต่ละคนจะขึ้นมาเป็นมวยเอก

ก็ผู้ชนะนะครับขนองศึกกกรรมนาศนักมวยรุ่นน้อง
ชนะคะแนนแสนธนงต่อศิลาชัยรองคู่เอกนะครับพักกันสักครู่ครับ